ครั้งนี้เป็นทหารครับกองกำลังผาเมืองคุณผู้ชมฮะ
สกัดไอ้พวกขบวนการลำเลียงยาเสพติดคุณผู้ชมรู้ไหมว่า
ยิงกันสนั่นป่า ขบวนการค้ายาเสพติดเสียชีวิตไปสิบห้าศพ
คุณผู้ชมคิดว่าเขาต้องมากันเยอะแค่ไหนเขาต้องขนยาเยอะแค่ไหน
แล้วเขาต้องมีอาวุธมาครบแค่ไหน สิบห้าศพไม่ได้มีทหารของเรา
ไม่มีโอ้โหสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดทหารทุกนายของไทยปลอดภัยครับ
อืม โอ้โหเหตุประทะกันเดือดครั้งนี้คุณผู้ชมครับ
มันเป็นแผนเปิดยุทธการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดของพลตรีสุภเริก
สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองท่านสั่งการเลย ไปซุ่มโจมตีพื้นที่กลางป่า
ตะบนม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากสืบทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดผ่านช่องทางนี้
จนช่วงค่ำวันพุธที่เจ็ดธันวาคมครับพบกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน
ห่างชายแดนประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สังเกตพบว่าแต่ละคนสะพายเป้
ใบหนึ่งใบหนึ่งน้ำหนักโอ้โหเป็นหลายสิบกิโลกรัมนี่ครับ
เป็นถุงกระสอบแบบนี้แล้วดัดแปลงเป็นเป้เห็นไหมมันจะมีเชือก
อ่า อ่าเอาไอ้ไอ้ถุงกระสอบเลยเย็บเป็นเชือก
เหมือนที่สะพายเนี่ยครับเนี่ยครับแบบนี้ฮะนะฮะ
เจ้าหน้าที่แสดงตัวแล้วส่งสัญญาณหยุด หยุดปั๊บมันไม่หยุดเปล่าครับ
คุณผู้ชมครับฝ่ายตรงข้ามมันสาดกระสุนใส่เจ้าหน้าที่ทันที
จึงเกิดการประทะกันอย่างหนักหน่วงจนฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ก็หนีกลับไปฝั่งเมียนมาล่าถอยไป เจ้าหน้าที่รอจนเช้าครับคุณผู้ชมฮะ
เวลายิงแบบนี้เสร็จนะคุณผู้ชมนะ เมื่อสิ้นเสียงปืนทุกคนต่างซุ่ม
ซุ่มเพราะไม่รู้ยังมีใครหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
อยู่กันจนเช้าครับ แล้วก็ตำรวจสพฝางพิสูจน์หลักฐาน
ชุดสืบสวนอายการฝ่ายปกครองแพทย์เวรต้องขึ้นไป
เดินเท้าเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ เดินเท้าผ่านดอยสูงชันป่ารกชัด
นะป่าลกมากเขาใช้คำนี้ป่ารกชัด นะระยะทางกว่าหกกิโลเมตร
เวลาเดินทางถึงจุดเกิดเหตุใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันเดินในป่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ต้นขานี่เจ็บไปหมดไอ้เล็บเนี่ยมันจะทิ่มทิ่มไปที่หน้ารองเท้าเจ็บไปหมดครับเท้าเนี่ย
โอ้โหไปถึงฮะ พบศพขบวนการลักลอบขนยาเสพติดสิบห้าศพ
แล้วมีไอซ์เท่าไหร่รู้ไหม สามสิบเอ็ด อืม
กระสอบครับ โอ้โหกระสอบเลยนะ
กระสอบคุณผู้ชมฮะไม่ใช่กิโลกรัมนะ
ไม่ใช่กิโลกรัมครับในกระสอบนั้นไม่รู้มีอีกกี่กี่สิบกิโลกรัม
โอ้โหศพกระจายอยู่ทั่วเลยแล้วก็กระสอบไอซ์กระจายอยู่ทั่วเลย
พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแล้วเก็บหลักฐาน
โดยจะลำเลียงไอซ์ลงมาก่อนศพยังเอาลงมาไม่ได้
ฟ้ามันมืดซะก่อนไม่ปลอดภัยไม่รู้จะมีใครมาตลบหลังไหม
คาดว่าจะนำลงมาได้วันนี้แล้วส่งนิติเวชชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอชื่นชมครับทหารกองกำลังผาเมืองครับค่ะ